แล้วก็จะได้เป็นพยานเราก็บอกเราก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังเหมือนกับชี้แจงกับท่านเมื่อกี้เลย
แล้วบอกว่าเอาอย่างนี้นะเรียกเด็กมาเลยแม่ให้แสนนึงเลยทุนการศึกษา

เราเชื่อท่านผู้ ท่านเป็นสักขีพยานท่านให้เกียรติดิฉัน ครับ
นี่สอง ไม่ต้องดูเอาเดี๋ยวเสียเวลารายการคนดูเขาไม่อยากมาดูตรงนี้หรอก
ถึงแม้เขาจะใช่หรือไม่ใช่การให้ทุนการศึกษาเด็กที่เขาเรียนดี
แล้วเขาใฝ่ฝันที่จะไปเป็นแพทย์ แล้วเด็กคนนี้เมื่อเรียนจบมา อืม
มันจะมีประโยชน์ต่อประชาชนทั้งประเทศดิฉันเลยคิดว่าไม่เป็นไร
จากที่ให้แสนหนึ่งวันนี้ให้แสนห้าไปเลย
องคน แสนห้า ใช่ สองคน ลูกสาวเขาแหละไม่เคยเห็นไม่รู้จัก
อ่าให้ไปเลย เป็นยังไงคุณแบงค์คุณป้า
ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณแล้วก็ที่ที่เอ็นดูเด็ก
ขอโทษฉันด้วยที่ไปสัมภาษณ์จนฉันเสียหาย แบงค์ขอโทษ แต่ มีไหม ฮะ ต้องต้องขอโทษด้วยกัน
ครับขอโทษถ้า ถ้าถ้า ถ้ามีมีอย่างนั้นที่มีมีมีมีการสัมภาษณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น ถ้าได้ได้ พลั้งพลั้ง
ต้องขอโทษคุณแม่ลินจังถ้ามีการสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้น
ลีน่าเขาก็ เขาก็ไม่ ถ้ามีคำพูดพวกนั้น
เขาก็บอกว่าเขาก็โดยเจตนาเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาต้องการจะพาดพิงหรือทำให้เสียหาย
แต่ว่าถ้าเกิดทำให้เข้าใจผิดอะไรกันจริงเขาก็ต้องขอโทษจริง

ยังไม่ค่อยอยากจะโอเคเลยเพราะว่ามันมีทีวีอีกหลายช่องที่ดิฉันจะต้องไปฟ้องเขาอีก
แล้วเราก็เราก็ขายของไม่ได้ แล้วคนก็ไม่มาจ้างเรารีวิว เราเสียหายเป็นร้อยล้านนะคะท่านภาคภูมิ อย่าฟ้องกันเลยผม
ผมเป็นสื่อกลางให้ได้ไหมล่ะคือแทน บรรดาใครที่ไหนก็แล้วแต่สื่อมวลชนที่ไหน
เป็นพระคุณอย่างสูงว่าท่านให้ความเป็นธรรมกับดิฉันนะคะแต่ผมต้องฟังทุกฝ่ายอยู่แล้ว
ไม่ไม่ให้ความเป็นธรรมเลยไป พาดหัวด่าเลย บอกว่า ไม่เป็นไร อ่า ไม่เป็นไร
รายการเยียวยาทำให้ลูกน้องตายโอ้โห ฉันไม่ได้ทำ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเป็นว่าทางคุณป้ากับคุณแบงค์ก็ ต้อง ขออภัย คุณ คิดดูสิว่าคนลงสมัคร
ผู้ว่ากทมใครจะไปทำให้คนทีมหาเสียงตายมันทำให้ฉันสอบ ทำให้ฉันเสียชื่อเสียง เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าในส่วนของคุณป้ากับคุณแบงค์คุณลีน่าโอเคเนาะ
ฉันยินดีให้เด็กค่ะท่าน แล้วก็เรื่องพาดพงพาดพิงก็ถือว่าโอเค

ถ้าถ้ามีอะไรให้ให้เข้าใจผิดต้องต้องขอโทษด้วยครับ อ่า โอเค
ทีนี้หลักการในการช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนก็คือ
คุณลีน่าจังจะมอบเงินเป็นทุนการศึกษา
บาทเตรียมเงินมาเรียบร้อย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปาก
๑๕๐๐๐๐บาทเตรียมเงินมาเรียบร้อย